พักหลังมานี้สาวไทยเนี่ยออกงานโอ้โห

ร้านสวยของคุณไอซ์อภิษดาดีกว่า
อยากจะสวยแบบซุปตาราคาแค่เอื้อม
เขาบอกมาอย่างนั้นค่ะว่า
ความสวยแบบซุปตาไออภิษดาก็เลยจับจุดขายแบบนี้แหละ
ใครที่อยากจะสวมชุดเดียวกันกับคุณแม่อ้ำ
หรือว่าจะเป็นแฟชั่นนิสต้าอย่างชมพู่อารยา
คือทุกชุดเนี่ยผ่านการออกงานมาแล้วของซุปตาดังในเมืองไทยนั่นเอง

แต่ราคาเราจะสู้ไหวหรือเปล่า
แพงขนาดไหนหรือว่าราคาเบาแบบในฝันเดี๋ยวไปถามสาวไอซ์กันค่ะ
และนี้ค่ะชุดของ

แดงมากเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งผ่าขึ้นมาสูง

อันนี้ก็จะบอกบอกได้ว่าถ้าคนอยากแบบมีความร้อนแรงในวันนี้
แบบว่าสวยพิฆาตอะไรเงี้ยก็ควรจะชุดนี้นะคะ

คุณชมพู่อารยาค่ะ

หางก็เป็นหางปลาแบบนี้นะคะ

อันนี้ ชุดของคุณชมพู่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ก็มีแพงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ
แพงสุดคือที่ ห้าพัน บาท เริ่มต้นที่ พันห้าร้อย บาท
ถ้าเมาส์กันแบบคนออกงานบ่อยนะ
อย่างดิฉันไปงานเลี้ยงอะไรแบบนี้บ่อย
ราคาเช่าปกติของแต่ละร้านเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สตาร์ทไป

และอีกอย่างซุปตาใส่มาแล้วหลัก สามพัน ห้าพัน เนี่ยยังพอเข้าใจได้
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้
เสื้อผ้าเครื่องประดับทุกอย่างหัวจะหลดเท้า
ร้านคุณไอซ์เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นห้าโมงเย็น

เราจะพาไปซอกแทรกทุกมุมทุกตู้ของร้านเลยค่ะ
แต่บอกว่าสวยแบบสไตล์ซุปตาแน่นอนนะคะสวยแบบ perfect แน่นอน
ส่วนช่วงหน้าร่างสูงแบบเราจะต้องหลบไปนะจ๊ะ
เพราะสาวไซส์มินิอาจจะมาแรงช่วงหน้า